กล้าอะไรฮะแหมบุกไปที่ถ้ำเสือเลยนะ
เข้าไปลักลอบในการตัดสายล่อฟ้า

นี่ฮะตำรวจสนดอนเมืองจับกลุ่มฮะ
นายปรัชญาสามสีทองอายุสามสิบเจ็ดปี
พร้อมพวกรวม ห้า คนนะฮะนายสักกริน นายอานนท์นาย กนกพล นายอำนาจนะครับ
พร้อมของกลางบรรดาอุปกรณ์เหล่านี้ครีมตัดเหล็กกระเป๋าใส่เครื่องไม้เครื่องมือ
ติดไฟฉุกเฉินแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฮะสติ๊กเกอร์ว่าชุดปฏิบัติการพิเศษบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่ง
รอบคันเลยคุณเนี่ยโอ้โห ดูรถสิถ้า เราเป็นชาวบ้านขับรถไปเรียบๆเคียงๆนึกว่าเป็นรถตำรวจรถเจ้าหน้าที่ซะ อีก อืม ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะ เออนี่
แล้วก็อำพรางรถนี้มาใช้ในการก่อเหตุนะครับจับกุมทั้งหมดได้ที่บ้านพักครับที่เขตดอนเมืองกรุงเทพเมื่อวัน สามสิบ ตุลาคมคือเมื่อวานนี้
จอนปิดเข้าแจ้งความเมื่อวันที่๑๗ตุลาคมคนร้ายเนี่ยรักรอบขโมยสายล่อฟ้าที่ติดตั้งอยู่บนดาดฟ้าอาคาร๔แฟลต์๔ของแฟลต์สวัสดิการทหารอากาศคุณที่ดูขับรถแบบนี้เข้ามานะฮะและสายตรงนี้มันอยู่ชั้น๔ชั้นดาดฟ้านู้นคุณขึ้นไปถึงนู้นเลยอ่ะคุณเข้าปากเสือไปแบบลึกเลยนะใช่มูลค่าที่ถูก
๑๔ตุลาคมนะครับโดยทำทีเป็นช่างฮะขับรถมาจอดในอาคารแหมนึกว่าช่างรักษาความปลอดภัยนะฮะเจ้าหน้าที่อาคารก็อนุญาตให้ขึ้นไปฮะพี่บีทหารก็ไม่ได้สนใจฮะก็ปล่อยให้ขึ้นไปนะครับสุดท้ายกลายเป็นขโมยฮะแล้วก็ขโมยสายล่อฟ้าแล้วก็นำมาใส่รถขับรถหลบหนีไปนะครับต่อมาเจ้าหน้าท
ทั้งห้าได้นะครับแล้วก็ยึดอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะนายปรัชญาเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งนะคุณสารภาพว่าผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าสายของบริษัทรักษาความปลอดภัยเลยนะคุณนะเป็นหัวหน้าแต่ชวนลูกน้องเนี่ยมารับจ็อบฮะรถที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นรถที่เจ้านายเอามาให้ใช้เป็นรถประจำตำแหน่งของเขาส่วนสายล่อฟ้าที่เขาแล้วก็ลูกน้องเนี่ยได้มา
ก็นำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าแถวปทุมธานีได้เงินมา หมื่นหกพัน แบ่งสรรปันส่วนกันนะฮะเอาไปใช้จ่ายและอะไรรู้ไหมคุณ ซื้อยามาเสพเบื้องต้นแจ้งข้อหาลักทรัพย์นะครับแล้วก็เสพยาเสพติดนะฮะเพราะว่าผลปัสสาวะทั้งห้าคนเป็นสีม่วงคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะพี่ ทหารบอกโอ้โหมค่ะ อืมาหยามพวกเราถึงแฟลตของพวกเราเลยนะฮะ ใช่